รวมไปถึงเรื่องการขายบ้านด้วยอยู่มาตั้งสามสิบสามปี
คุณผู้ชมพี่สันติสุขพิธีกรชื่อดังของเรานี่นะคะ

หลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า

นี่แหละค่ะประกาศขายบ้านย่านสุขาพิบาลสามนะคะ
ประกาศขายให้ข้อมูลบอกเลยว่า
บ้านหลังนี้อยู่มาแล้วสามสิบสามปีค่ะ
อยู่บนถนนรามคำแหงหนึ่งสี่ศูนย์นะจ๊ะ
ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าน้อมกล้า
ห่างกับสนามบินสุวรรณภูมิสิบห้านาทีเองคุณ
แล้วน้ำไม่เคยท่วมเขาโฆษณาบอกแบบนี้เลยนะ
ห้องนอน สี่ ห้องน้ำเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางวา
ระบุเบอร์ติดต่อไว้เสร็จสับเรียบร้อยค่ะ
คนก็เข้ามาถามถ่ายกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
รวมไปถึงพี่เหมียวปวัณรัฐค่ะถามว่า
ตกลงย้ายไปไหนคะคุณคะ

ย้ายไปอยู่อีกซอยใกล้กันค่ะ

เพราะว่าล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา

รีบบอกมาเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะ

เจอพิษโควิดอะไรหรือเปล่าเลยต้องรีบขายบ้านใช่ไหมคะไม่ใช่แบบนั้น
จริงพี่หนุ่มเขาซื้อที่ดินเอาไว้แถวนั้นแหละคุณ
แล้วเขาก็สร้างบ้านหลังใหม่เสร็จแล้ว
พื้นที่ใช้สอยมันใหญ่กว่าเดิมอีก
มีห้องสำหรับลูกชายทั้งสามคน
ที่ตอนนี้เริ่มจะโตเป็นนุ่มกันแล้วด้วย
ก็เลยตัดสินใจขายบ้านหลังเก่าแล้วกันเท่านั้นเองนะฮะ
โดยหลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยก็มีคนโทรมาถามกันเยอะเลย
จะติดต่อซื้อจริงด้วยแล้วก็ถาม
ที่ทุกคนสงสัยแล้วก็เป็นห่วงเลยค่ะว่า
พี่แกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า
ยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะว่าจะขายบ้านได้เมื่อไหร่นะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่น้องนัทได้สังเกตเลขที่บงที่บ้านเขาไม่เห็นบ้างไหมเนี่ย
องไม่ทันแต่ว่าอยู่มาสามสิบสามปีเขาว่าอย่างนี้
คุณผู้ชมแต่ก็ยืนยันไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้หนีโควิดไม่ได้อะไร
แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเมืองเราจะ ยังหนักหน่วงระอุกันอยู่ตอนนี้ ใช่ค่ะ